แล้ววัดแอลกอฮอลได้กี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็น

พ่อแม่ดับแล้วลูกก็สาหัสด้วย

ขับรถเก๋งฝ่าไฟแดงแล้ว

ขายน้ำแข็งใสรถคันนั้นมีใครบ้าง

ได้รับบาดเจ็บสาหัสคุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์

ชนท้ายรถไถไปแบบนี้เลย

ขี่มาติดไฟแดงอยู่หน้าสนามกีฬากลางสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อย

จู่รถเก๋งขับโดยทหารยศสิบเอกครับ

ทำให้ร่างพ่อแม่ลูกกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
แล้วยังลากรถจักรยายนพ่วงข้าง

เธอยังไม่เสียชีวิต กู้ภัยไปช่วยแต่ก็ไม่ได้สติแล้วตอนนั้น

แล้วร่างไปติดอยู่บริเวณกันชนของรถคันนั้นน่ะ

จอดนิ่งแล้วสงสัยเดี๋ยวก็คงลงมาดู

คนขับเหยียบคันเร่งน้ำแข็งเอ้ย

แล้วก็ เขาใช้คำว่า

นี่คือทับเปล่าวะ ก็คือพยายามจะเหยี

แล้วขับรถหนีไปหนีไปได้ไหม

ขับรถขวางไว้ได้ครับขอบคุณมากเลย
ต่อมารถกู้ภัยมารถพยาบาลมา

สามชีวิตส่งโรงพยาบาลแต่

และนางซุ้ยหลางเซียว

แม่เสียชีวิตครับแล้วเด็กอะเด็กอะ

เห็งคำอายุแปดขวบได้รับบาดเจ็บสาหัสฮะ

อายุสามสิบปีเขาเป็นทหาร
ค่ายทหารแห่งหนึ่งที่แม่ริมเชียงใหม่นั่นแหละ

ล่าสุดครับล่าสุดคุณผู้ชม
สิบเอกสถาพรกับแม่ของเขา

ไปที่สพช้างเผือกครับไปรับทราบข้อกล่าวหา

นักข่าวรอคดีนี้คดีใหญ่

นักข่าวลุมกันเลยนะครับพยายามว่า

วูบจริงหรือเปล่าขับรถแล้วเบรกไม่ทันเหรอ
ดูว่าเขาทำยังไงฮะ

ตอนนั้นคือดื่มเยอะหรือว่ายังไงพี่ดื่มมาเยอะ ดื่มมาเยอะใช่ไหม เจ้าขอโทษ มันเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อคืนนี้ ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ พอพอจะบอกได้ว่า ตอนนั้นวูบหรือว่า เบรกไม่ทันมันไฟแดงอะวูบหรือว่าเบรกไม่ทันพี่ พอจะขอโทษเขาได้บ้างไหมครับ พูดอะไรขอโทษ เดี๋ยวก่อนค่ะ ครับ

แล้วหลังจากนั้นก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งไปหลังโรงพักเลย

พันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์เพชรมุณีฮะ
ท่านเป็นผู้กำกับการสพช้างเผือก
เปิดเผยบอกว่าจากการสอบปากคำสิบเอกสถาพรเนี่ย

คุณผู้ชม ถ่ายมายัง
ทายมายังว่าเคยฟังข่าวแล้วเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นไปเท่าไหร่

ไม่ได้ขึ้นผิดใช่ไหม

ไม่ได้ขึ้นผิดแล้วเครื่องก็ไม่ได้วัดผิดด้วย

โอ้โหกินเท่าไหร่อะ
เราเคยเห็นสองร้อยกว่านี่ก็เยอะแล้วนะ

นี่แหละครับสี่ร้อยสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
พอขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุวูบดิ

นะฮะแล้วรถไปพุ่งชนแต่ยืนยันว่าไม่ได้หนี
เมืองต้นแจ้งข้อหาขับรถขณะเมาสุรา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
นะฮะจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ทรัพย์สินเสียหาย
แล้วก็ฝ่าฝืนสัญญาณจราจรด้วย

ส่งตัวสิบเอกสถาพรเข้าสู่สารทหารดำเนินคดีต่อไป

เคาะกรรมมันอยู่ที่ครอบครัวของผู้สูญเสียสิครับคุณผู้ชม

นะฮะแม่ตายแล้ว
ลูกตากับยายก็ตายไปนานแล้ว
ครอบครัวปรึกษากันอยู่เฮ้ยแล้วหลานเนี่ยที่รอดมาเนี่ย
จะอยู่กับใครอะ จะอยู่กับใคร

โอ้โหคุณผู้ชมดูสภาพจุดเกิดเหตุดิ
ว่าชนเขากระจัดกระจาย ขนาดไหนอะ กระจาย เลยอะ

เมาแล้วขับฝ่าไฟแดง

ดำเนินคดีไปตามกฎหมาย